ตามกันต่อนะสำหรับคดีฆ่าปาดคอเจ้าของร้านชำในบึงการหรือว่าเจ๊แดง
โอ้โหคดีนี้เนี่ยจากที่ตอนแรกนึกว่าจะเป็นฆาตกรรมธรรมดา
เพราะว่าทางครอบครัวก็เชื่อว่าเออน่าจะเป็นคนใกล้ชิดแหละ อืม
แต่ตำรวจหาผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำเนี่ย
ปากแล้วอะค่ะครับไม่มีอะไรตรงกับรอยเท้าในที่เกิดเหตุ
หรือว่าอะไรที่มันจะบ่งบอกได้เลยว่าในยี่สิบห้าคนนี้มีคนร้ายอยู่ในนั้นหรือเปล่า
เมื่อวานตามรายงานบอกเรียกมาเพิ่มอีกคนเป็นยี่สิบหกแล้วนะ
ถูกต้องเรียกเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะซึ่งตำรวจให้ข้อมูลเรื่องนี้เอาไว้ด้วย
แต่มาดูเรื่องของเจ๊แดงกันก่อนนะคะอันนี้คือน้อยหนานะหนึ่งในผู้ต้องสงสัยตอนแรกนะคะ
คือเรื่องของเจ๊แดงเนี่ยเขาบอกเมื่อวานมีการชาปนกิจไปแล้ว
ตอนนี้ครอบครัวเนี่ยก็หมดห่วงเรื่องของงานศพแหละแต่ยังคงห่วงและกังวลเรื่องการใช้ชีวิตหลังจากนี้
เพราะครอบครัวเชื่อว่าคนก่อเหตุจะต้องเป็นหนึ่งคนในพื้นที่ สองคนที่ใกล้ชิดเจ๊แดง อืมครับ
ตามที่ลูกสาวเคยบอกว่าเจ๊แดงเนี่ยเป็นคนระวังตัวถ้าให้เข้ามาถึงบ้านได้เนี่ยต้องใกล้ชิดแน่นอนนะคะ
ตอนนี้ครอบครัวเลยไม่รู้จะอยู่ยังไงให้ปลอดภัยอะค่ะครับตกค่ำนี่ปิดประตูบ้านกันเรียบเลยนะคะ
เพราะกลัวว่าคนร้ายเนี่ยจะกลับมาเกาะเหตุอีกไหมหรือยังไงก็ใช้ชีวิตกันอย่างภาวะเลย
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายได้เร็วๆและไม่อยากให้ตำรวจจับแพะด้วยนะคะ ครับ
ทีนี้ครอบครัวเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่เจ๊แดงเสียชีวิตไปเนี่ยก็ไม่ได้มีมาเข้าฝันอะไรคนในครอบครัวเลย
ไม่ได้มีการมาหามาบอกใบ้ว่าเออคนร้ายจะเป็นใครยังไงแบบไหนนะคะ
ส่วนการที่เมื่อวานนี้มีข่าวว่าแม่ของเจ๊แดงอะค่ะไปดูหมอดู
เขาก็บอกว่าเออมันก็เป็นความเชื่อแหละก็แล้วแต่ใครเชื่ออะไรยังไง
คือตอนนี้ก็พยายามเอาทุกทางเพื่อจะได้รู้ให้ได้ว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยคือใคร
นี่คือคุณจอยนะคะลูกสาวเจ๊แดงก็บอกว่ายังเชื่ออยู่ดีว่าคนก่อเหตุคือคนใกล้ชิดกับแม่
ส่วนประเด็นที่เมื่อวานนี้มีสองคนที่บอกจะมางานศพแล้วไม่มาใช่ไหมคะ
หนึ่งในนั้นคือน้อยหนาเธอบอกว่าเธอเชื่อว่าน้อยหนาที่ไม่ได้มาเพราะถูกกดดัน
ก็เลยไม่ได้มางานชาปนกิจมากกว่า
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเจ๊แดงเนี่ยเคยบริจาคเงินสร้างเอาไว้ตั้งแต่ปีหกสองแล้วค่ะ
สร้างไว้สองจุดนะคะคือซุ้มประตูจุดทิศเหนือกับทิศใต้นะคะ
ตอนนี้เนี่ยลูกสาวบอกว่าคือหมดห่วงเรื่องแม่แต่ห่วงเรื่องคดี ก็อยากให้แกมาเข้าฝันบ้างอะค่ะ จะได้รู้ว่าแกอยู่ยังไงบ้างแกไปสบายหรือยังหรือว่าอะไรยังไงอะค่ะ ค่ะห่วงห่วงค่ะ ก็คิดคิดมีคิดค่ะมีคิดอยู่
ก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเจอกับตัวแบบนี้เนาะก็ไม่รู้ยังไม่รู้ยังคิดอะไรไม่ออกเลยว่าจะทำอะไรยังไง
คุณจอยบอกเลยนะคะว่ากลัวว่าคดีของแม่เนี่ยจะเหมือนคดีน้องชมพู่ที่บ้านกกอก ครับ
คือเสียชีวิตโดยที่ไม่รู้ว่าคนร้ายตัวจริงคือใคร
แล้วเรื่องคดีความก็ยืดเยอะมาเป็นปีนะคะ

ไปดูตรงจุดที่ซุ้ม
เป็นซุ้มประตูด้านทิศเหนือที่จะเอาอัฐิของเจ๊แดงมาตั้งไว้ค่ะ
ได้คุยกับนายกิตินะคะเป็นวัยยาวัชกรของวัด
เขาบอกเมื่อเช้าหกโมงเช้าเขาเดินมาที่จุดซุ้มประตูวัด
ซึ่งก่อนหน้านี้มีญาติญาติเจ๊แดงเอาโกรธไปตั้งเอาไว้ตรงช่องว่างที่จะเอาไว้สำหรับบรรจุโกรธตรงกำแพงใช่ไหมคะ
ปรากฏว่าเจออะไรรู้ไหมคะ

ชาวบ้านแถวนั้นเรียกว่างูเขียวช้าง
นี่ตัวนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะเห็นไหมมันมันเลื่อมข้างในอะค่ะ

ก่อนที่มันจะเลื้อยกลับเข้าไปนะคะ

คนโบราณเขาก็อาจจะเชื่อว่าเป็นงูเจ้าที่
บางคนบอกเอ๊ะหรือจะเป็นเจ๊แดง
ต้องการที่จะมาบอกมาสื่อมากล่าวอะไรหรือเปล่านะคะ
คือจริงแล้วตามความเชื่อของคนที่นั่นเนี่ย
เขาก็มองว่าใครที่บริจาคเงินสร้างซุ้มประตูโบสถ์เนี่ย
ซึ่งอย่างที่บอกว่าเจ๊แดงก็เคยไปบริจาคเงินสร้างไว้สองซุ้ม

ของเจ๊แดงก็เลยมาอยู่ที่ซุ้มประตูทิศเหนือค่ะ
ผมคนเดียวก็ขนลุกครับผมไปเจอคนเดียว
เพราะว่าคนอื่นยังไม่มาผมมาก่อนไง
ทางญาติเขาเอาไปวางไว้ตรงนู้น
เขายังไม่ได้เลือกยังไงยังไม่ได้คุยตกลงกันว่าจะเอาช่องไหนนะครับพอดีไปตอนเช้าผมไปดู ผมเห็นงูผมก็เลยถอยแล้วก็ปล่อยไว้ให้ญาติเขา
ผมปุ๊บแล้วจะ ถอยหลังเลยถอยหลังเข้าเข้าที่เดิม
แล้วก็ หลบไปเลยเข้าไปทางเข้าช่อง
ช่องครับเลื้อยหายหายไปเลย
บางคนเขาว่าบางคนเขาว่าเขาจองไว้แล้ว
หรืออะไรเขามารออะไรประมาณนี้
ส่วนที่สพปงไฮวันนี้คึกคักเหมือนเดิมเลยค่ะ ครับ
คนทยอยเข้าออกทั้งญาติที่มาเยี่ยมผู้ต้องหานะคะผู้ต้องสงสัยนะคะ

คือวันนี้ตำรวจมีการเรียกสอบปากคำเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับยี่สิบห้าคนแรกที่เรียกมาเลย
แต่พอเราถามไปว่าเขาเป็นใครมีความสัมพันธ์อะไรสนิทชิดเชื้อกับเจ๊แดงไหม
ตำรวจบอกว่ายังเปิดเผยรายละเอียดไม่ได้ขอทำงานก่อน
เชื่อว่าจะปิดคดีและจับคนร้ายตัวจริงได้แน่นอน
ส่วนวันนี้ทีมข่าวพยายามจะลงพื้นที่ไปที่บ้านของน้อยหนา